เทอร์มินอลทเวนตี้วันที่นครราชศรีมานะคะ

มีบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
และหอคอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ
เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช

อยู่ที่ริมถนนมิตรภาพใจกลางเมืองนครราชศรีมานะคะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด

โดยมีนายประเสริฐศรีอุลานพงศ์
กรรมการผู้จัดการแฟชั่นไอแลนด์
ในฐานะผู้บริหาร Terminal Twenty One โคราช
และผู้ร่วมลงทุนเปิดเลย
นี่เหรอฮะบันไดเลื่อนที่คุณบอกครับ
ใช่ค่ะ Departure นะคะ
ช้อปปิ้งกันไปเที่ยวกัน
เมื่อวานนี้เปิดคนเป็นหมื่นนะคะ
สำหรับไปร่วมเปิดเป็นสักขีพยาน

เพราะว่า Terminal Twenty One นี้ที่กรุงเทพ
เขาก็เป็นการเหมือนย่อหลายประเทศ
ไว้ในที่เดียวนะคะ มูลค่าการสร้าง หกพัน ล้านบาทค่ะ
เนื้อที่สามสิบสองไร่มีทั้งหมดเจ็ดชั้น
อาคารรวม สองแสน ตารางเมตรกว้างใหญ่มาก
ใหญ่กว่าที่อโศกสามเท่าด้วยกันนะคะ

ก่อสร้างลักษณะคล้ายกันนะครับก็ที่อโศกนี้ก็สูงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช
สร้างขึ้นภายใต้แนวคิดท่าอากาศยานแห่งการช้อปปิ้ง
และเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชมีจุดขายคือบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
คือรวดเดียวเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปชั้นสามก็ไม่ต้องแวะชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ
ความยาวรวม สามสิบหก เมตร ใช้เวลาในการเลื่อนถึงด้านบน ห้า เมตรด้วยกัน
นอกจากนี้ด้านนอกมีหอคอยสูงหนึ่งร้อยสิบเมตรบอกว่าเป็นหอคอยที่สูงที่สุด
ในภาคอีสานและสูงอันดับสามของประเทศ

และก็หอชมเมืองสมุทรปราการนะคะ
เขาทำ ธีมท่าอากาศยานใช่ไหม กันได้โคราช ใช่

ก็เลยเป็นเหมือนหอบังคับการบินนะนะ นะครับ ค่ะ